คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีสาวโรงงานวัย สามสิบเอ็ด ปีขี่จักรยานยนต์ไปตามไหลทางของถนนบางนาตราด
ถูกรถกระบะของชายชาวจีนเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันนะครับ
ทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กระบะบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนบางนาตราดก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าโรงงาน แล้วถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่
มาตามไหลทางพุ่งชนด้านข้างอย่างจังจุดเกิดเหตุ
อยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวภัทรพรคำพินิษอายุ
สิบเอ็ด ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวานางสาวภัทรพรผู้บาดเจ็บระบุว่า
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปจังหวัดชลบุรี แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถกระบะ
อ้างว่ากำลังจะเลี้ยวเข้านิคมอุตสาหกรรมและเปิดไฟเลี้ยวชัดเจน
แต่มองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งอยู่เลนซ้ายจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่งกำลังข้ามถนนมาอีกฝั่ง
ทำให้นักเรียนหญิงขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงชนท้ายอย่างจังจนท้ายรถสะบัด
ก่อนที่คนขับรถกระบะจะจอดรถแล้วรีบวิ่งไปดูอาการ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงจุดกลับรถถนนสายบัวเชษสังขะ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
พบนางสาวอักษรลาวัลเอกลาบหรือน้องแยมอายุ สิบหก ปี นักเรียนชั้นม สี่
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่หัวเข่า
เลือดออกจมูกและมีอาการชักเกร็งจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุน้องแยมผู้บาดเจ็บ
เพิ่งกลับจากแข่งกีฬาสีที่อบตบัวเชษ และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะข้ามถนนตัดหน้าทำให้พุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อรถกระบะคันหนึ่งขับไปตามถนนสายเอเชีย
แต่พอมาถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวง
จู่ก็ถูกสายฟ้าฟาดลงมาใส่รถอย่างจัง
ผู้ภัยตรวจสอบพบว่าเครื่องยนต์ดับสนิท
เสาอากาศของรถที่ถูกฟ้าผ่ามีรอยไหม้
นายบุญสองคงวัฒนาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของรถเปิดเผยว่า
ตนเองกับภรรยาเพิ่งกลับจากจังหวัดอ่างทอง

ทั้งที่ไม่มีฝนตกลงมาแม้แต่น้อย
กลับมาจากอ่างทองพี่ไปซื้อผักมา
เสร็จแล้วพี่ก็ขับมาอยู่ดีใช่ไหม
เสียงฟ้าก็เปรี้ยงลงมา
ทีแรกพี่คิดว่ามันเป็นไอ้ยางระเบิด

เคลื่อนย้ายรถกระบะส่งซ่อมระบบไฟที่อู่
สองสามีภรรยาเจ้าของรถไม่ได้รับอันตราย